วันนี้เราส่งทีมข่าวลงไปที่อู่ต่อเรือที่มีเรือขออภัยที่เป็นอู่จอดเรือนะคะ
ครับเป็นอู่จอดเรือของเรือโคบอลลำเกิดเหตุนี่แหละ
ก็ไปคุยกับทางเจ้าของอู่ถามถึงทุกความเป็นไปได้
เรื่องของการไปนั่งยองปัสสาวะท้ายเรือเป็นไปได้ไหมในเรือลักษณะแบบนี้
หรือแม้กระทั่งเรื่องของกรณีที่ต้นขาของคุณตังโมมีรอยแผลเหมือนถูกฟัน
มันจะเป็นโอกาสที่ว่าโดนใบพัดท้ายเรือฟันหรือเปล่า
ตกในลักษณะแบบไหนอะไรยังไงวันนี้เราไปถามมาทั้งหมดเลยนะคะ

ที่มีบ้านแล้วมีท่าน้ำอยู่ตรงหน้าบ้านเลยเนี่ยเขาก็อาจจะมีท่าจอดเรือดูแลเรือของเขาเอง
แต่ถ้าไม่มีก็มาฝากตรงนี้เขาก็จะดูแลให้ทั้งระบบแล้วเวลาขึ้นลงก็มาขึ้นลงที่นี่
ใช่ค่ะก็จะมีเรือสปีดโบ๊ทจดอยู่หลายลำ
นี่คือคุณธนกฤษวงสุวรรณเป็นเจ้าของอู่จอดเรือนะคะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
แล้วก็มีการสาธิตทุกอย่างให้ดูอย่างละเอียดเลยค่ะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยเรือลำเกิดเหตุก็คือลำที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ
นี่เขาแสดงให้ดูเลยว่าถ้าสมมุติว่าฟังจากคำให้การของคุณแจนอะ
ในการปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย เขาบอกมันก็มีความเป็นไปได้
เพราะว่าคุณปอบอกกับเขาว่าก็ไปจอดเรือเทียบท่าขอเข้าห้องน้ำ

ใช่ค่ะตรงนั้นคือใบพัดที่เดี๋ยวมันจะถูกยกลงเวลาเราลงน้ำใช่ไหม
แล้วก็ตรงสีแดงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่อาจจะมานั่งยองเพื่อปัสสาวะ
ทีนี้เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีการปัสสาวะช่วงที่เรือกำลังออกตัว
มันก็เลยมีการกระชากแล้วก็อาจจะทำให้เสียหลักตกลงไปได้
แล้วในช่วงที่จังหวะออกตัวเนี่ย มันน่าจะเป็นจังหวะที่คุณตังโมเนี่ย
พลัดร่วงลงไปแล้วก็ไปโดนใบพัดเพราะว่าลักษณะของรอยแผลแล้วก็ใบพัดที่โดน
มันจะเป็นรอบที่เบาอยู่ยังไม่ได้เป็นรอบที่เหมือนกับว่าออกเรือไปสักพักแล้ว

เพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่เรือเดินรอบเร็วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณตังโมจะโดนใบพัดเรือ
เพราะแรงใบพัดจะดันหรือว่าผลักวัตถุออกจากตัวเรือค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าเอาตามความคิดเห็นของเขาอะเนาะ
คิดว่าคุณแตงโมเนี่ยอาจจะพลัดตกบริเวณท้ายเรือฝั่งขวา
ประกอบกับขณะที่ตัวเขาไปถึงที่เรือ
พบว่าบันไดเรือฝั่งขวาไม่ได้ถูกดึงออก
แต่ว่าพื้นท้ายเรือตรงพื้นสีแดง
หลายคนถามว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ใช่กันลื่นไหม
เขาบอกโอ้โหตรงนี้นะอย่าว่าแต่การลื่นเลย
โดนน้ำก็ลื่นไม่โดนน้ำก็ลื่นมันคือพื้นที่ลื่น
คือปกติท้ายเรือค่ะมันจะมีบันไดเรือลงมาอีกชั้นหนึ่ง

ก็มีแต่ตรงจุดสีแดงที่เราทำลูกศรชี้ไปค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณธนกฤษบอกมันลื่นมาก

นี่นะ อืมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าลงมาปัสสาวะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่จะลื่น
แล้วก็ถ้าเป็นช่วงจังหวะออกตัวเรือกำลังจะออกตัวมันก็จะมีแรงกระชาก
อาจจะทำให้เสียหลักตกลงไปได้แล้วก็เป็นช่วงที่ใบพัดเนี่ย
ช่วงของตัวมันจะหมุนรอบเบาก็อาจจะไปโดนใบพัดฟันเข้าตอนนั้นก็เป็นไปได้
ทีนี้เรือโคบอสลำนี้เขาบอกว่าเป็นเรืออัลบอร์ดคือเบาะด้านหลังมันสามารถพับลงมาได้ค่ะ
แต่จะมองเห็นตัวเครื่องด้านหลังแต่ถ้าเป็นเรือแบบอินบอร์ดเนี่ย
มันจะไม่มีตัวเครื่องอยู่ด้านหลังให้เห็น น้ำหนักขนาดของเรือเนี่ยอยู่ที่สี่ตัน
ตัวเครื่องสามร้อยแรงม้าถือว่าแรงค่ะดังนั้นที่หลายคนถามว่าทำไมถึงถอยหลังเรือไปช่วยไม่ได้
ครับก็ต้องบอกว่าเรือมันถอยหลังไม่ได้เดินหน้าอย่างเดียว
ทำได้แค่เดินหน้าแล้วก็ต้องไปยูเทิร์นวนกลับมาเท่านั้น ครับ
ว่าถอยหลังมารับเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเรือเขาไม่ถอยหลังกัน
เพราะว่าถอยหลังก็คือใบพัดมันจะวิ่งเข้าหา นึกออกนึกนึกภาพออกใช่ไหม
คือถ้ามีคนลอยอยู่ใบพัดมันจะเข้าหาคนก่อนนะฮะ
เรือเวลามีอะไรตกน้ำเขาจะใช้วนวนกลับมารับ วนกลับมาใช่ ใช่
หลายคนบอกทำไมไม่ถอยหลังมันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้
แล้วเวลาถอยหลังน้ำมันจะถูกดันเข้ามานี้
ถ้าถอยแรงน้ำขึ้นไปนู่นเลยนะครับน้ำมันเข้าไปในเรือนะ
ถ้าถอยแรงแรงอะ คือเรือตอนจอดอยู่กันบนน้ำเนี่ย
จอดอยู่ด้วยความเร็วต่ำเนี่ยมันจะจมหมดเลย จมไปครึ่งลำอะฮะ
แล้วพอเราจะออกตัวมันถึงจะลอยขึ้นมาแล้วก็มาเทคลอยอยู่บนน้ำ
ต้องเข้าใจอันนี้ด้วยเพราะตอนขึ้นจะเอียงจะเอียงมาก
ก็เป็นไปได้ที่ทำให้ลื่นมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ถ้าแผลเป็นรอยเฉือนจากข้างบนลงข้างล่างนะฮะจากการพิสูจน์ได้ว่าก็คือด้านนี้
เพราะคมใบพัดเขาจะตัดลงฝั่งนี้ ทีนี้มีประเด็นเรื่องอ้าว
ไหนว่าห้องน้ำมีไงไหนว่าห้องน้ำเออตกลงยังไง
เพราะว่าเจ้าของอู่บอกว่าห้องน้ำเสียใช่ไหมแต่คุณปอบอกห้องน้ำไม่ได้เสียแค่เก็บของเอาไว้เยอะ
เจ้าของเรือก็คือคุณปอเขาบอกห้องน้ำไม่ได้เสียแต่ว่าเขาเปลี่ยนจากที่จุดเปิดแล้วเป็นห้องน้ำเนี่ย
เอามาเก็บของแทนเลยใช้ไม่ได้ เจ้าของอู่จอดเรือบอกขอยืนยันว่าห้องน้ำใช้ไม่ได้
คือห้องน้ำเสีย เจ้าของเรือบอกห้องน้ำเสียไม่ใช่มีเสียเสียเพราะ ในปออะ
นายปอเป็นคนมาแจ้งเรื่องห้องน้ำขัดข้องเองแล้วก็บอกให้เขาซ่อมมาหนึ่งสัปดาห์แล้วก่อนเกิดเหตุ
เขาบอกว่าห้องน้ำในเรือมันเต็มเพราะว่าระบบย่อยสิ่งปฏิกูลมีปัญหา อืม
เขายังคงยืนยันว่าห้องน้ำมาเสียครับส่วนหลังเกิดเหตุที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมมีเพื่อนเหลืออยู่คนเดียวก็คือน่าจะหมายถึงคุณแซนละมั้ง ไปไหนกันหมด
ใช่ไหม ตรงที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเจอแซนอยู่คนเดียว อ่าเรื่องนี้คุณธนกฤษบอกว่า
เอาก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขายังเห็นคุณปออยู่ตรงจุดนั้น
แล้วก็พยายามตามหาตัวคุณตังโมอยู่แต่อาจจะเพราะว่าทุกคนอยู่ด้วยอาการแบบมึนมึนงงง
ส่วนเสื้อชูชีพบนเรือตกลงมีไม่มีอืมเขาบอกมีค่ะมีกี่ตัวรู้ไหมคะ
กี่ตัวฮะ อ่าสิบสามตัว สิบสามตัวค่ะ สิบสามตัวเสื้อชูชีพมีสิบสามตัวค่ะ ครับ
คนบนเรือมีหกคนมีเสื้อชูชีพสิบสามตัวอยู่ใต้เบาะที่นั่งผู้โดยสาร
มันก็อยากได้ภาพสวยสวย อืม ก็เลยไม่ใส่กัน
ชีพจะกระจายกันออกเพราะมันเก็บช่องเดียวไม่ได้เพราะมันเต็มฮะ
กระจายตรงนี้สองตัวตรงนี้ตัวนึงเนี่ยคือมีครบมีถ้าจำไม่ผิดลำนี้จะสิบสามตัวอยู่ข้างในเรือ
เขาทราบครับเขาเป็นคนแจ้งเองว่าห้องน้ำใช้ไม่ได้แจ้งซ่อม
ลูกค้าเป็นคนแจ้งซ่อมที่ผมว่าห้องน้ำใช้ไม่ได้เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะ
แกแจ้งซ่อมมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็คือหลังจากที่ใช้เรือครั้งล่าสุดแกก็ขึ้นมาแล้วแกก็แจ้งไว้เลยว่า
ห้องน้ำมันมีปัญหาพี่มันใช้ไม่ได้นะ ฝากดูให้หน่อย
เพราะฉะนั้นเสื้อชูชีพนี่สำคัญนะฮะ ค่ะ ลงเรือเนี่ยสำคัญจริงนะครับ
คือในภาพเนี่ยไม่ได้ใส่เลย ค่ะ ไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพเลย
ค่ะ แต่โชคดีใส่ชูชีพ ลอยไปไกลตั้งหลายชั่วโมงไม่งั้นก็ไม่รอดเหมือนกัน อืม
คือทุกคนพูดเลยว่าถ้าตกน้ำแต่มีชูชีพอยู่กับตัวเนี่ยยังไงก็รอด
แต่หลายคนที่เขาไปกับสปีดโบ๊ทล่องเรือไปดูบรรยากาศทิวทัศน์ต่างนานาเนี่ย
ก็แน่นอนว่าเขาไม่ใส่ชูชีพ

อยากถ่ายรูปหรือว่าเผื่อความสะดวกอะไรก็ว่ากันไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
ลองไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะฮะลักษณะลำที่คล้ายกับลำที่เกิดเหตุ

แต่ขนาดเท่ากันนะต่างกันแค่ดีไซน์นิดหน่อย
สปีดโบ๊ทเนี่ย ผู้ที่เขา ดูแลเรือด้านนี้บอกว่ามันจะแบ่งเป็นสามโซน

ต้องมีตังค์หน่อยล่ะถึงจะซื้อมาขับเป็นเจ้าของได้นะคุณอรัชพร.
ก็เมื่อกี้คุณบอกเจ็ดล้านใช่ไหมมือสองยังสามสี่ล้านเลยอะ
ใช่ นี่นะครับทุกผู้ชมครับสามโซนนะมีหน้าเรือนะ
ก็นี่ฮะบังคกบังคับอะไรก็ว่ากันไป

อ่าหน้าเรือนี่จะเป็นส่วนนี้นะครับไปนั่งได้ชมวิวอะไรได้
โซนกลางเนี่ยคนขับกับห้องน้ำนะคนขับอยู่โซนกลางกับห้องน้ำ
โซนหลังจะเป็นที่นั่งชมวิวนี่
แล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมกับสิ่งที่กระติกกับแซนบอกวันนี้
บอกว่าแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือตอนไปโซนท้ายเพื่อจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
เดี๋ยวลองไปดูคุณจักรีนะนี่นี่ของน้ำเห็นไหมคุณรัชพรเห็นไหม

เหมือนว่าเราขึ้นเครื่องบินเราจะเปิดเข้าไปจะไปเจออย่างนี้

อันนี้ในเรือเขามีนะฮะอยู่โซนกลางนะครับ

แต่วันนั้นเขาบอกมันเสียหรือว่าใช้เป็นที่เก็บของอะไรต่างนานาก็แล้ว
แต่เอาเป็นว่าเขาอ้างว่าคุณแตงโมเนี่ยต้องไปปัสสาวะท้ายเรือ

ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเรือลำที่คุณแตงโมนิดาเนี่ยตกลงแม่น้ำเจ้าพญานะคะ
แล้วก็วันนี้เราจะพาไปดูเขาเรียกอะไรทิศทางตำแหน่งต่างนะคะ
รวมไปถึงความเป็นไปได้หรือเปล่านะคะที่จะมีลักษณะของการฉี่หลังเรือแล้วก็ตกลงไปนะคะ
ตอนนี้อยู่กับน้องเต้ยนะคะน้องเต้ยเป็น คนดูแลเกี่ยวกับธุรกิจตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับทำธุรกิจเช่าเรือครับผม เดี๋ยวเราเอา
เอาทีละโซนนะคะโซนด้านหน้าก่อนจะเห็นว่ามันมีที่นั่งมันนั่งได้กี่คนคะประมาณ
ที่จริงอย่างนี้ครับนั่งได้แบบประมาณสี่คนห้าคนก็นั่งได้ครับ

แต่ถ้าเกิดโดยสารปกติถ้าเกิดเอาสบายๆก็ประมาณ หกเจ็ด ท่านก็กำลังสบายครับ
เดี๋ยวเราไปดูโซนตรงกลางแล้วก็ห้องน้ำด้วย
คือหลายคนสงสัยว่าห้องน้ำมันจะมีได้ยังไงนะคะ
บนเรือครับบนเรือห้องน้ำอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนกับบนบกนะฮะ
แต่ว่าก็ยังใช้ได้เมื่อยามจำเป็น
อันนี้คือโซนตรงกลางก็จะเป็นโซนคนขับ
ใช่จะเป็นโซนคนขับอยู่ด้านขวาครับผม
แล้วก็ด้านซ้ายของเราก็จะเป็นห้องน้ำ
อันนี้คือห้องน้ำที่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า

เดี๋ยวคุณเต้ยลองเปิดให้ดูนะคะ อ๋อ
คือมันเป็นแบบว่าที่สามารถนั่งยองเข้าไปได้
ใช่ครับก็จะพอดีกับคนที่นั่งได้เลยครับผม
แล้วก็เข้าสะดวกเหมือนอยู่อยู่บ้านนั่นแหละครับ

สมมุติเนาะว่าเราแบบปวดปัสสาวะพอดี

เดี๋ยวลองเข้าดูนะคะฝากถึงไมค์หน่อยนะคะ

นั่งนะคะเราก็เข้าไป เออ ถอยหลังลง

อันนี้ก็สมมุตินะคะให้ดู
อ๋อมันนั่งได้จริงๆนะคะ อ๋อ อ๋อ ความรู้สึกมันก็ความรู้สึกมัน มันไม่โคลงเคลงเท่าที่ควรเนาะมันมัน
คือนั่งปกติเลยนะคะคุณผู้ชมสรุปแล้วก็คือ
ส่วนห้องน้ำมีนะคะแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้าม

ขับเรือนะคะนั่งได้ค่ะนั่งได้

มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็

ก็มันมีภาพหนึ่งที่คุณแตงโมกับคุณกติกถ่ายภาพอะค่ะที่มีด้านหลังเป็นสะพานพระรามเจ็ดอันนี้คือถ่ายตรงนี้ป่ะคะ คิด
จะเป็นตรงโซนท้ายเรือครับเพราะปกติก็จะเวลาล่องไปด้านหน้าก็คนก็ชอบมานั่งด้านหลังแล้วก็ถ่ายรูปกับวิวด้านหลังกัน
แล้วมันจะตกไหมคะ

ออกมามันให้นั่งเพื่อนั่งด้านหลังอยู่แล้ว
มันมีความปลอดภัยสูงแต่ว่า

ลอยเรืออยู่อยู่เฉยๆฮะ

การการนั่งการยืนก็คือมันก็เสี่ยง

ไม่ควรจะมาแบบ ฉี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ก็

เป๊ะรุ่นเลยแต่ว่าคล้ายกัน

บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับ

ช่วยสาธิตลักษณะการทรงตัวบนเรือหน่อย

ลองดูว่าเออหากเร่งเครื่องเนี่ยแล้วคนท้ายเรือเนี่ย

อยู่กับน้ำอยู่แล้ว

มันจะทำให้ตัวเราแบบโน้มไปขนาดไหนนะคะ?

แล้วมีการเร่งเร่งเครื่องออกไปครับ

หรือว่านั่งอยู่ด้านหลังอาจจะล้มได้

ฮะ นี่ลองยืนนะคะ อุ้ย อุ้ย แรงจริงนะ แรงไหมฮะ
แรงอะอันนี้เท่าไหร่คะเมื่อกี้

เพราะว่าพอเร่งปุ๊บหัวเรือก็จะเชิดขึ้น

ยิ่งถ้าเกิดอยู่ด้านหลังไม่มีอะไร safe อย่างเงี้ยฮะ
ก็มีโอกาสที่จะล่วงลงน้ำได้เลยครับ

ก็คือเราต้องมีคนหนึ่งในบนเรือฮะ
ชี้ที่คนที่ตกฮะ
แล้วก็แจ้งกัปตันว่าโอเคมีคนตกเรือนะครับ
แต่ว่าชี้อยู่ห้ามละสายตาเลย
เพราะแม่น้ำใหญ่มากแล้วเราอาจจะฆ่าสายตาไป
อีกอันหนึ่งถ้าสมมุติตกเพื่อนตกลงไป
เราสามารถที่จะกระโดดลงไปช่วยได้ไหมคะ
กระโดดช่วยได้แต่ว่าเราต้องใส่ชูชีพฮะ
ชูชีพคือคือความปลอดภัยอันดับหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เรารู้ตำแหน่งต่างนะคะ

เราจะมาดูนะคะว่าจากวันนั้นนะคะ
คือวันนั้นคือใครนั่งอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างนะคะ
จากที่ตามภาพข่าวนะคะก็ด้านหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นคุณปอค่ะ
นั่งอยู่คนเดียวนะคะในวันนั้น

โซนคนขับเนี่ยค่ะเป็นคุณเบิร์ตนะคะ

แล้วก็คุณจ๊อปค่ะคุณจ๊อปคุณจ๊อปจะนั่งอยู่ด้านหลังคุณคุณเบิร์ตอีกทีนะคะ
ซึ่งเป็นคนขับแล้วก็กระติกนะคะ
ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ส่วนทางโซนด้านหลังเนี่ยค่ะก็ตามข่าวนะคะ
ก็เป็นคุณแซนค่ะ คุณแซนคือผู้หญิงผมยาวๆนั่นนะคะแล้วก็ตามข่าวอีกเช่นเดียวกัน
ที่บอกว่าแตงโมไปนั่งไปยองปัสสาวะด้านหลังเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ถัดไปนะคะก็เป็นด้านหลังเป็นคุณแซนคุณแตงโม
ฝั่งนี้เป็นกระติกนะคะทางนี้คุณเป็นคุณจ๊อป
แล้วก็คนขับคุณเบิร์ตส่วนคุณปออยู่ด้านหน้าเรือค่ะ
ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นที่เหลือก็คือ
รอการคลี่คลายคดีต่อไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจพรุ่งนี้
ปอกับโรเบิร์ตเขาบอกเขาจะแถลงข่าวนะฮะ ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยกำหนดการการ
จัดพิธีงานศพแบบคริสต์ของคุณตังโมออกมาแล้วนะคะ
ก็คือจะจัดงานในวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามมีนาคมค่ะ
ที่โบสถคริสต์ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบหก
ส่วนวันชาปนกิจเนี่ยจะเป็นวันที่สิบสี่นะคะ
จะเผาที่ปฐุมธานีคลองสี่